ใครคือคนทำกันแน่ใช่เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคุณครูเป็นครูเกษียณแล้วนะคะ
ปรากฏว่ากลายเป็นศพเพราะว่าโดนฟันแสกหน้าคุณตั้งแต่หัวลงมาถึงปลายคางอะค่ะ
แล้วมันมีรอยเลือดเหมือนกับคนก่อเหตุปีนข้ามกำแพงบ้านแล้วออกไป
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปตามล่ะค่ะว่าคนที่ก่อเหตุคือใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีสมเด็จที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งว่ามันเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ้านหลังตรงข้ามกัน
แล้วก็เป็นเหตุใหญ่ทั้งคู่ด้วยเอาเหตุการณ์หนึ่งก่อนเหตุการณ์หนึ่งคือไฟไหม้
บ้านของนายเอเราขอเรียกว่านายเอแบบนี้นะอายุยี่สิบสี่ปีดูดู
บ้านของนายเอเห็นไหมเป็นพวกคาบเขม่าวควันอยู่ตรงเพดาน
อยู่ตรงหลอดไฟตามกำแพงเนี่ยไฟไหม้บ้านในเอดูด้านนอกสิ
เห็นชัดเลยค่ะแล้ว พอดับไฟได้รับแจ้งอีกเหตุหนึ่งว่าบ้านที่อยู่ตรงข้ามของนายเอเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเจอศพคนตายศพคนตายเนี่ยคืออาจารย์จำรัดลักษณ์สุรเสน
อายุหกสิบหกปีค่ะเป็นอดีตครูเกษียณอายุราชการ
สภาพศพคือโดนฟันไงตั้งแต่หัวยาวจนถึงปลายคางโดนสามแผล
แล้วถามพยานนะพยานบอกแบบนี้ บอกเห็นในเอเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามอะ
กระโดดข้ามรั้วออกมาจากบ้านของคุณครูหลังจากนั้นไฟมันก็ไหม้บ้านของนายเอ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวในเอค่ะแจ้งข้อหานายเอต้องโดนก่อนเลย
เรื่องฆ่าครูหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสืบแต่ที่แน่คือวางเพลิงเผาบ้านตัวเอง
ทำให้เสียทรัพย์ก็ส่งสารฝากขังนะคะทีนี้ในเอจะเกี่ยวข้องกับปมการตายของคุณครูไหม
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะนักข่าวของเราเนี่ยไปดูที่บ้านของนายเอ
เห็นสภาพคุณผู้ชมไอ้พวกคราบเขม่าต่างที่ฝ้าเพดานที่หน้าบ้าน
ที่สายไฟหลอดไฟมันโดนไหม้อะค่ะ แล้วมาถึงลานดินหน้าบ้านเนี่ย
ก็มีร่องรอยไฟไหม้ด้วยเหมือนกันคุยกับคุณแม่ของนายเอ
แม่บอกว่าลูกฉันป่วยจิตเวชไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นมาสักสามปีแล้ว
ปกติเอลูกฉันเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกนอนอยู่บ้านนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าอาการกำเริบเมื่อไหร่นะเอมจะตาขวางแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
แม่เอแค่ทำร้ายตัวเองอย่างเดียวเหรอแม่บอกไม่ใช่จ้ะมันทำร้ายฉันด้วย
เคยนะจับฉันกดคอลงกับพื้นฉันโดนไปแล้วรอบนึง
ทีนี้เมื่อวานวันที่เกิดเหตุแม่บอกเลยนะว่าเออลวาด
อารวาสแล้วแม่เห็นลูกดูทรงไม่ดีแล้วไปบอกลูกชายอีกคนนึงมา
แต่พอกลับมาถึงบ้านอ้าวมันกลายเป็นว่าเกิดเรื่องแล้ว
ไฟมันก็ไหม้บ้านแล้วนะคะแม่แม่ว่าลูกแม่เกี่ยวข้องกับการตายของคุณครู
อยู่บ้านตรงข้ามหรือเปล่าแม่บอกว่าฉันไม่รู้เลย
ว่าลูกฉันทำจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดตำรวจมีหลักฐานอะ
ลูกฉันก็ต้องได้รับโทษทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ข้ามมาอีกฝั่งนึงแล้วนะฝั่งตรงข้ามบ้านในเอคือบ้านของคุณครู
ให้ดูอะไรอะ ดูกำแพงค่ะ ไอ้หยดหยดนั้นน่ะนะ อืม ครับ
มันเป็นเหมือนรอยเลือดอะแล้วก็รอยเท้าคนปีนข้ามออกจากกำแพงนะ
คุณคิงคุณขวัญคุณผู้ชม นักข่าวของเราค่ะไปดูร่องรอย
ก็เลยคิดว่าตรงนี้นั่นแหละน่าจะเป็นคนที่ฆ่าครู
แล้วปีนหนีกำแพงออกมาเมื่อวานเนี่ยกู้ภัยก็มีการนำร่างของคุณครูเนี่ย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักด้วยนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดี
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งรวบรวมหลักฐานอยู่ค่ะต้องดูผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากจุดที่เกิดเหตุด้วย
ร่องรอยคราบเลือดต่างๆที่คนร้ายทิ้งไว้คิดว่าน่าจะออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้นะคะ